เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปทานกันต่อเลย
แต่คราวนี้เนี่ยนะแหมรสมันจะจัดจ้านกันนิดนึงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปกันเลยที่จังหวัด
เลยค่ะเลยไปแล้วก็เลยกลับมา
เพราะว่าจะพาไปทานเมนูรสเด็ดร้านนี้นะคุณผู้ชม
เขาถึงกับท้าเลยว่าใครที่ชอบทานเผ็ดจัดไป
คุณค่ะแค่เห็นหน้าตาน้ำลายดิฉันก็สอออกมาข้างแก้มแล้วนะคะ

หมดทิชชู่ไปหลายกล่องแล้วครับตอนนี้

นอกจากข้าวสวยแล้วเราจะมีข้าวเหนียวด้วยนี่
นี่คือเมนูเฉพาะร้านตำโคตรมั่วท้านรก

เป็นเมนูเด็ดประจำร้านของน้องเอตำแหลก

ตำโคตรมั่วท้านรกเป็นชื่อเมนูเขาจานนี้นะคะ
ใส่เครื่องหลายอย่างเลยแหละ
และที่ขาดไม่ได้มันคือน้ำปลาร้าที่เขาทำเองแบบไม่ใส่ผงชูรส
และมันก็จัดจ้านไปด้วยพริกขี้หนูยกสวนเนี่ยแหละคุณค่ะ
โอ้โหแซ่บนัวอร่อยเหาะ
เป็นเมนูเด็ดที่หลายคนมาร้านนี้ต้องสั่งค่ะ
เมนูตำโคตรหม้อของที่ร้านน้องเอตำแหลกนะครับ

ยกตัวอย่างเช่นมีปูม้า

แล้วก็ขนมจีนนะฮะเป็นเมนูที่สุดคุ้ม

ลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาที่เข้ามาทานเมนูตำโคตรมั่ว

ใครที่คิดว่าตัวเองกินเผ็ดเก่งแล้ว
จานนี้ตำโคตรมั่วท้านรกต้องยอมถอยนะคะ
และส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะสั่งข้าวผัดแบบเมื่อสักครู่นี้มาทานด้วย
เพื่อลดความจัดจ้านตามสูตรของร้าน
คือกินคู่กันมันก็จะลดความเผ็ดลงได้หน่อยนึง

จานใหญ่อย่างนี้นะคะคุณค่ะ
ราคาส้มตำเนี่ยจานละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
ที่สำคัญคือทานได้ประมาณ สี่ห้า คน

เจ็ดสิบทานกันหลายคนหารกันถือว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
ใครสนใจไปพิสูจน์ความเผ็ดกันได้เลย

ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม

ใครที่ทานเผ็ดแล้วเนี่ยจะต้องมาลองดูสิว่า

สั่งห้าอย่างฟรีโค้ก
ก็เป็นโปรโมชั่นของทางร้านในช่วงนี้นะคะ

ใครที่ชอบทานเมนูแบบส้มตำ

พิสูจน์ลิ้นดูซิว่าจะทนทานได้แค่ไหน